สวัสดีครับอีกไม่กี่วันก็จะลอยกระทงแล้วนะครับ
ใครที่จะออกไปลอยกระทงระวังหน่อยนะครับ

หลายพื้นที่มีโอกาสเกิดฝน

ฝนเหล่านี้นั้นจะส่งผลต่อประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน

คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับมีหนึ่งปัจจัยสำคัญที่น่าจับตามองนะครับ
ก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งหย่อมนะครับ
ภาพต่อไปเราจะเห็นลักษณะการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
ที่จะค่อยเข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรานะครับ
ซึ่งตอนนี้เองไปอยู่แถวบริเวณประเทศเวียดนามนะครับ
หลังจากนี้ก็จะมีทิศทางมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณพื้นที่อ่าวไทยของเรา
ตรงจุดสีแดงนี้คุณผู้ชมสังเกตดีนะครับ
หลังจากนี้นะครับจะค่อยมีการเคลื่อนที่เข้าอ่าวไทยโดยหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้นะครับ
เคลื่อนที่ไปบริเวณทางตอนล่างของภาคใต้นะครับ
ซึ่งก็จะส่งผลให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้มีฝน
แล้วก็การเคลื่อนตัวมาในแนวแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็เอาฝนเข้ามาปกคลุมบริเวณตั้งแต่ภาคอีสานไล่ลงมาด้วยนะครับ
เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีอีกหนึ่งลูกครับ
ลูกนี้น่าสนใจเพราะว่ามีความใหญ่มากนะครับ
ดูดกลืนหย่อมฝนหย่อมแรกไม่ให้มีกำลังแรงมากนักนะครับ
ลูกนี้จะเกิดขึ้นหลังวันลอยกระทงนะครับ
ค่อยมีการเคลื่อนเข้ามาประชิดแนวชายฝั่งของเวียดนาม
แล้วก็ส่งผลตั้งแต่ภาคอีสานไล่ไปจนถึงบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตก
ก็คือฝั่งที่ติดกับประเทศพม่านะครับ

เดี๋ยวมาดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ
ก็จะพบว่ามีการค่อยเขยิบไปเรื่อยนะครับ
จากบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกก็คือฝั่งที่ติดกับลาวเนี่ยนะครับ
ค่อยเคลื่อนไปฝั่งตะวันตกภาคเหนือ

เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ของกลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้

ว่ามีผลต่อแต่ละพื้นที่อย่างไรกันบ้าง

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ
บนยอดดอยต่ำสุดหกองศาเซลเซียตนะครับ

อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศานะครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ยอดภูต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียตนะครับ
ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝน๑๒๐๓๐ของพื้นที่ครับ

ก็พบว่าโอกาสการเกิดฝนร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจากการตรวจสอบก็พบว่า
คลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับฝนเยอะเลยทีเดียว
ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับ
ฝั่งอันดามันจากการตรวจสอบก็พบว่า
ฝนอยู่ที่ประมาณ๑หกสิบสี่สิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานคร

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ